เมย์สายแปดโอ้โห บางทีเราเห็นคนที่แบบขับรถอยู่ใช่ไหม เออ

คือไม่เป็นไม่เป็นกังวลชีวิตเราเลยเหรอ ใช่นะฮะ
ล่าสุดมีคนเอาภาพนี้ไปเผยแพร่นะคะ
เลยมีการลงดาบเรียบร้อยสำหรับคนขับรถเมย์สายแปดรายนี้แหละค่ะ
และสายแปดก็สายที่ติดสถิติว่า
ใช่ นี่ไม่เขาไม่ได้แบบว่า ติดสถิติว่า

บันทึกภาพของคนขับรถประจำทางสายแปดที่ขับรถไปด้วย
้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย

คนขับรถเมย์สายแปดขับช้าเล่นโทรศัพท์ไปด้วย
กฎจราจรจะมาขับรถหรือจะมาสไลด์โทรศัพท์

แต่ธรรมดาไม่ใช่วิสัยของสายนี้นะ

โอ้โหอย่าง รวดเร็ว อย่าง รวดเร็วหลายคนประสบพบเจอมาด้วยตัวเองand Furious นะคะ

ส่วนใหญ่ก็บอกว่ากลัวจะเกิดอันตรายขณะขับรถ
แล้วก็อยากให้คนขับรายนี้มีความรับผิดชอบ

ล่าสุดค่ะผู้ตรวจการขนส่งทางบก
กรมการขนส่งทางบกก็ได้เปิดเผยว่าตรวจสอบเรียบร้อย
รถโดยสารประจำทางสายแปดเนี่ยพบว่าเป็นรถเลขทะเบียน

พนักงานขับรถก็ชื่อนายสุริยันชัยโยกุลนะครับ
โดยนายสุริยันชัยโยกุลได้ยอมรับว่าก็ได้เปิดเล่นโทรศัพท์จริง
จึงได้มีการเปรียบเทียบปรับฐาน
ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัย
คือใช้โทรศัพท์โดยไม่มีอุปกรณ์เสริมในขณะปฏิบัติหน้าที่

พร้อมทั้งได้อบรมและหากมีการทำผิดซ้ำอีก
จะลงโทษสถานหนักต่อไป
สำหรับหลายท่านที่อาจจะประสบพบเจอพฤติกรรมของทั้งคนขับ
ทั้งกระเป๋าเองหรือว่าบนท้องถนนเจอรถประจำทางขับรถเป็นยังไงบ้าง
สามารถโทรแจ้งได้ หนึ่งห้าแปดสี่ ด้วยนะครับ